คุณผู้ชมค่ะเมื่อวาน เราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังไปครับ
กรณีน้องผู้หญิงวัยสิบสามปีที่ถูกรุ่นพี่ผู้ชายเนี่ย
ทั้งมอมยาทั้งข่มขืนแล้วรุ่นพี่ผู้หญิงทั้งเตะทั้งถีบทั้งตบทั้งต่อย
แล้วมีคลิปแบบนี้เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าทางทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอด
พาพ่อน้องวัยสิบสามปีไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
แล้วเมื่อคืนสามทุ่มฝั่งรุ่นพี่ผู้ชายเนี่ย
แสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจแล้วด้วยค่ะ

นี่เป็นภาพช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ทีมงานสายใหม่ต้องรอดก็พาพ่อของน้องวัยสิบสามปีเนี่ย
ไปพบกับผู้กำกับที่สนบังชัน
แจ้งความจะดำเนินคดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตำรวจก็มีการสอบปากคำพ่อน้องวัยสิบสามปี
และตำรวจบอกด้วยว่าหลังจากนี้
เดี๋ยวต้องประสานสหวิชาชีพสอบปากคำเด็ก

หลายกรรมหลายวาระนะคุณนะ
คือเบื้องต้นเนี่ยเรื่องของการข่มขืนกระทำชำราว
เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีอันนี้จะผิดส่วนหนึ่ง
ส่วนเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายอันนี้แยกไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วเรื่องยาเสพติดที่บอกว่ามีการมอมยาใช่ไหม

ถ้าผิดก็ต้องดำเนินการค่ะอย่างที่บอก
ไม่ว่าจะเป็นมอมยาข่มขืนหรือว่าทำร้ายร่างกาย

ทีนี้สามทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวน

รุ่นพี่ผู้ชายที่เบลอหน้านี่คือในไอซ์นะคะ

ถามทั้งเรื่องมอมยาข่มขืน

ไปส่งฝ่ายสืบสวนที่สนบางชันให้สอบปากคำ

ในไอซ์ก็อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจมาติดต่อขอมอบตัว
แล้วเขาบอกแบบนี้ยาเสพติดน่ะไม่ใช่ของผม
แต่เป็นของแฟนสาวที่เขาเอามา
ครับ ถามต่อเรื่องข่มขืนล่ะเรื่องบังคับให้เสพยามอมยาล่ะ
อันนี้นายไอซ์ไม่ตอบนะคะ
ก็ต้องรอเป็นหน้าที่ของตำรวจในการสอบปากคำต่อไปนะคุณนะ
ใครที่เกี่ยวข้องกับความผิดเหล่านี้บ้างนะครับ